ผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านคนเดียวต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ

เพราะจะมีมิจฉาชีพเข้าไปหลอก
หม้อขายขายอะไรบ้างล่ะขายอุปกรณ์ไฟฟ้าต่าง
หรือจะใช้วิธีการหลอกที่แยบยนต์อื่นก็ได้นะครับ
นี่มีผู้สูงอายุในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย

พาพรามเข้ามาด้วยพาพระอาจารย์เข้ามาด้วย
ซึ่งไม่รู้ว่าพระอาจารย์เก๊หรือพระอาจารย์จริง
คุณแบบนี้นี่คือเล่นกับความเชื่อของคนไทยไง
ทำพิธีสะดอกเคราะห์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคุณยายถูกหลอกยังไงบ้างนะฮะ
คุณยายลอนวุฒิยาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
ลันแต้อุดมศุกร์ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ถูกแก๊งต้มตุ๋นตบทรัพย์ไปได้เงินจำนวนหนึ่งแสนบาท

คุณยายลอนเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
มีชายผิวขาวหน้าตาดีอายุสักประมาณสี่สิบกว่าปีนะ

ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดที่หน้าบ้านของยาย
เมื่อลงจากรถก็มาถามหาหลานของยาย
ที่ชื่อว่าวอยทำเหมือนได้รู้จัก
ยายก็รู้จักหลานนี่ไม่เป็นไรเข้ามาคุยกันได้อะไรนะครับ

ยังถามยายบอกยายเนี่ยมีต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าบ้างเปล่าแถวนี้
ถ้ามีนะเดี๋ยวจะพาพระอาจารย์

มาทำพิธีที่ต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่า

คุณยายบอกมีมีต้นไม้ถูกฟ้าผ่า
คนร้ายนะฮะออกไปประมาณยี่สิบนาที
กลับมาเลยพร้อมกับชายอายุประมาณห้าสิบปี
โอ้โหสวมชุดขาวแบบพราม
อ้างว่าเป็นพระอาจารย์
ก่อนที่จะพาคุณยายลอนและเพื่อนบ้านเนี่ย

เพื่อเข้าไปทำพิธีในสวนที่มีต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่า
คนร้ายทำพิธีหยดเทียนลงบนใบขนุน คุณยายบอกมันมีตัวเลขหกห้าเป็นสีแดงปรากฏอยู่อะ แล้วยายก็เชื่อดิ ก็เชื่อสนิทใจเลย อืมค่ะ
ว่าเป็นพระอาจารย์ให้หวยได้
คนร้ายทำทีผู้จาหวานล้อมคุณยาย
พร้อมบอกว่าคุณยายต้องใช้เงินหนึ่งแสนบาทนะ

จะได้มีเงินพอกพูนขึ้นมา
คุณยายบอกเออดีจะได้เอามาใช้หนี้ใช้สินซะที

เบิกเงินที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสังขะ
ให้คุณยายเบิกเงินหนึ่งแสนบาทจากบัญชีคุณยายมานะ

หลังจากคุณยายเบิกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว

บอกว่าอ้าวเดี๋ยวนำเงินเนี่ย
เราจะกลับไปทำพิธีที่จุดเดิมคือต้นขนุนที่ถูกฟ้าผ่า
แต่เมื่อมาถึงปรากฏว่าคนร้ายบอกว่าคุณยายเก็บเงินไว้ในรถนี้ก่อน
แสนบาทอย่าเพิ่งเอาไปนะครับเดี๋ยวมีคนเฝ้าให้คนเฝ้าอยู่ในรถเนี่ย
เดี๋ยวให้หมอให้พระอาจารย์ลงไปที่จุดทำพิธีก่อน
ทำนู่นทำนี่สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเงินเนี่ย
มาเป็นเครื่องเส้นตรงต้นขนุนตรงนี้นะครับ
และคนร้ายก็เดินหาดอกไม้เพื่อจะทำพิธีโอ้ทำเสนียนใช่ไหม
แต่จากนั้นคนร้ายนะคุณในช่วงที่บอกคุณยายว่าเดี๋ยวไปเดินหาดอกไม้ก่อนนะ
อย่าให้ยายรออยู่ตรงต้นขนุนเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาดอกไม้ก่อน
เดี๋ยวพระอาจารย์จะลงมาจากรถแล้วเอาเงินมาด้วยมาทำพิธีตรงนี้กัน
ปรากฏว่าไอ้คนร้ายวิ่งอ้อมไปขึ้นรถที่จอดกันอยู่

ไปเลยค่ะเมื่อกี้เราเห็นภาพรถด้วย
รถไปเลยฮะเหลือคุณยายรออยู่ที่ต้นขนุนคนเดียว
ปรากฏว่าคุณยายมารู้ตัวแล้วถูกหลอกเลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรดมนะครับ
เบื้องต้นทางด้านภูมิกับสถานีตำรวจภูทรดมได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
พบรถยนต์ของคนร้ายหมายเลขทะเบียนป้ายแดงแต่ยังดูไม่ชัดเจนนะครับ
ขับหลบหนีไปทางอำเภอสังขะแต่ไม่พบภาพหน้าตารูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ตำรวจเร่งสืบสวนสอบสวนและตรวจสอบภาพวงจรปิดตามเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้ายจะขับรถยนต์หลบหนี
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็มีการหลอกคนแก่แบบแปลกเยอะเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายของหรือทำประกันอะไรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมดูไว้นะคะ
บางทีลูกหลานไม่อยู่บ้านเนี่ยช่วงกลางวันกลางวัน แล้วก็คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้นะคะ